เออเอาไปดูกันหน่อยนะครับลูกชุบที่นี่

ที่ตลาดสดโรงศรีแห่งนี้นะครับ

ตลาดสดโรงศรีอรันพัฒนา

ร้านนี้ครับขนมหวานพ่อหมูแม่หมู

ใครชุบ คือเป็นลูกชุบ

ชื่อร้านว่าชื่อร้านพ่อหมูแม่หมู

ในร้านเนี่ยวางขายเรียงรายเยอะแยะมากมาย

มากกว่ายี่สิบสามชนิดผลไม้นะ

เขาบอกว่าช่วงนี้นะมีคนมาซื้อเยอะมาก

เอาไปเป็นของฝากไปเป็นของขวัญได้เยอะ

เนี่ยนะเดี๋ยวจะมีคนมาสั่งใส่เป็นตะก้า

ไม่หวานมากจนเกินไป

ราคาย่อมเยาว์ไม่แพง ขายยังไง

คุยกันได้จะเอาตะก้าเล็กตะก้าใหญ่

อย่าเรียกซื้อสิเรียกขอดีกว่า
ของซื้อของขายจะฟรีได้ไง

เราก็บุกไปเลยครับที่บ้านของคุณพี่เขา
ว่าเจ้าของร้านเขามีวิธีทำลูกชุบยังไง

ก็คือนำถั่วเขียวพาซีกไปนึ่งให้สุก
แล้วมาผสมใส่น้ำตาล

จากนั้นก็นำมาปั้นขึ้นรูปเป็นผลไม้

สีผสมอาหาร ถูกต้องครับ
แล้วก็ขึ้นรูปขึ้นมาเป็นผลไม้แบบนี้
สีสันสวยงามด้วยน่าทาน

มันออกมาดูสดใสน่าทานอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าขออุบไว้เป็นความลับ
โอ้โหสูตรเฉพาะของทางร้านเลยสิ

ไปวางเทียบกับเชอรี่ของจริงบางที

นี่แหละครับวิธีการทำเขานี่สุดยอดเลยจริงเลยนะครับ

เป็นของขวัญปีใหม่ในช่วงที่ใกล้

ห้า ศูนย์ สาม หก สาม ครับหรือว่าไปซื้อที่ร้านนะครับ
ขนมหวานพ่อหมูแม่หมู

ตลาดสดโรงศรีอารันพัฒนานาป่า
ริมถนนสุขประยูนอำเภอเมืองจังหวัด

น่าทานจังเลยอะดิฉันเป็นคนนึงนะ
ชอบทานลูกชุบมากเลยเวลาเดินตลาดแล้วเห็น

นี่ก็น่าจะเหมือนกันแหละลองไปดูแล้วกัน

มันไม่หวานมากเนี่ยมันเป็นยังไงมัน
อร่อยกำลังดีแล้วมันมีความแบบกลิ่นถั่ว
มันจะมีแบบว่าให้ชิมใช่ไหมล่ะ

อันนี้คนคน ไม่ใช่พายุ

แกะวุ้นออกก่อนกินทานเหมือนตอนเด็กนะเด็กเขาจะชอบ

ดีไหม

มันกินต้องกินด้วยกันเป็นลูก คุณจะมาอ๋อเหรอ

แล้วก็แต่แต่ละคนก็สัญหากันไปนะคะ